คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคือยุคหลังเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องของเมาเหล้า
คุ้มคลั่งยาก็มีอาการทางจิตคือเคสเนี้ยค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเหมือนกับว่าเป็นนุ่มป่วยจิตเวชนะคะแล้วก็
เหมือนมักจะไปโวยวายหาเรื่องกับญาติที่อยู่บ้านใกล้ๆกันอยู่บ่อยๆ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนไปโวยวายเสียงดัง แล้วก็พูดทำนองว่าเนี่ยขอข้าวกินแล้วทำไมไม่ให้
ญาติอะถึงขั้นเอาปืนลั่นไปหนึ่งนัดกระสุนทะลุอกนะคะเสียชีวิตเนี่ย นอนตายอยู่ริมถนนหน้าบ้านแบบนี้เลยอะค่ะ
ญาติก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะก็รอมอบตัวอยู่หลายคนบอกว่าเอ๊ะในเมื่อรู้ว่าเป็นคนป่วยทำไมถึงขั้นไหนถึงต้องยิงกันตายขนาดนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ ผู้ตายชื่อว่านายธัญพงศ์นะคะอายุ สามสิบสอง ปี ถูกยิงหนึ่งนัดเข้ากลางหน้าอก
คนก่อเหตุคือนายภูชิตอายุ สี่สิบหก ปี เป็นน้าของคนตายนะคะ ก็ยืนรอมอบตัวพร้อมกับปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปดหนึ่งกระบอก กระสุนปืนจุดสามแปดสองนัด แล้วก็ปลอกกระสุนอีกหนึ่งปลอกนะคะ
เนี่ยค่ะคนเสื้อสีเขียวนี่แหละค่ะคือน้าของคนตายที่เป็นคนยิงตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจ
แล้วก็เอาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุมาด้วย
อย่างที่บอกว่าเป็นปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปดนะคะ
บรรจุกระสุนสามนัดยิงไปหนึ่งนัด
นายภูชิตเล่าบอกว่าบ้านเขากับบ้านหลาน
ก็คือนายธัญพงศ์ผู้ตายเนี่ยอยู่ติดกัน
ที่ผ่านมาหลานชอบมาสร้างความเดือดร้อนเป็นประจำเลย
มาหาข้าวกินน่ะไม่ว่าหรอกแต่มาขโมยของในบ้านด้วยเนี่ยสิ

ช้อนก็เอาจานชามสากครกจอบเสียมเสื้อผ้า
เอาไปหมดเลยแล้วไม่ได้เอาไปใช้

ทีนี้เมื่อคืนนี้กำลังนอนหลับกันอยู่เลยอะอยู่
อยู่หลานชายก็เดินมาโวยวายหน้าบ้าน
พอเปิดไฟดูก็เห็นมายืนตรงกระจกโวยวายเหมือนกับคนคลุ้มคลั่งเลย
แล้วเขาบอกว่าสาเหตุที่ทำให้เขาตัดสินใจยิงเนี่ย

และเขาอยู่กับแม่แค่สองคนแม่ก็อายุเยอะแล้ว

ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเข้ากลางหน้าอกจนทำให้หลานเสียชีวิตค่ะ

ว่าคันมึงมา

เพราะว่าผมไม่ได้คุยกับมันเป็น
ตอนเมื่อวานที่มาเขามาตะโกน
มันว่ามึงเก่งบ่

เราไปซ่อง

บุกเข้ามาเนอะเพราะว่ามันเคยไล่ฟันคน
เราพยายามไปหากล้องวงจร

ทึกเหตุการณ์ได้หมดเลยนี่ค่ะ
ทุ่มสองนาทีค่ะนายธัญพงศ์

พุ่งเข้ามาแล้วกับแม่แค่สองคน

บ้านให้สว่าง แล้วก็เห็นว่านายธัญ

ภูชิตด้วย พอเตะเสร็จ

ตรงหน้าต่างที่นายภูชิตนอนอยู่

ต่างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โวยวายโวยวาย
นะคะ และหลังจากนั้นนาย

โซเซออกมาแล้วสุดท้ายก็มาล้มอยู่ตรงถนน
นหน้าบ้านแบบเนี้ยค่ะ อันนั้นคือนาย
ภูชิตยิงออกมานัดหนึ่งแล้วแล้วเข้า

มาดูนะคะก็ปรากฏว่าเสีย

ก็เลยไม่ได้หนีไปไหนก็นั่งรอ
อยู่ที่หน้าบ้านตลอดจนสอง
ทุ่มสิบสี่นาทีค่ะ รถกู้ชีพมาถึง

ไว้นะคะเขาก็ออกมาดูสภาพศพ
ผู้ตายที่ล้มอยู่หน้าบ้าน แม่ของคน

เลย เราไปดูบ้านหลังเกิดเหตุกันหน่อย

กันใช่ไหมคะ คือบ้านติด ครับ

งมาหาบ่อยเข้าออกได้เป็นปกติ
เหมือนก็ครอบครัวเดียวกันอะเนาะคะอืมทีนี้
ดูกระจกบ้านเนี่ยก็มีรอยแตกก็
เป็นรอยที่นายภูชิตยิง

ภูชิตเขาบอกว่าปกติแล้วธัญพงศ์ก็มา

พูดบอกแน่จริงมึงออกมาสิแน่

ของที่บ้านขโมยบ่อยมากก็

เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าผู้ตายเนี่ยชอบ

ยุ่ง เราลองไปดูบ้านของคน

คุยกับแม่คนตายอะค่ะ แม่บอกว่า
ลูกอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่าพ่อกับแม่ต้อง
ไปขายสลากที่จังหวัดระยอง
ถามว่าเห็นบอกว่าเขาป่วยทางจิต

เขาเป็นอะไรเหรอคุณแม่แม่บอก
ลูกแม่มันเคยติดยาเคยเสพยา
ตั้งแต่เป็นทหารเกณฑ์จนหน่วย
ทหารให้เอาไปบำบัดที่ผ่านมาก็เคยพา
บำบัดแล้วแต่มันไม่หาย ถามว่า

ยังไงแม่บอกแม่ไม่ติดใจ
แม่ก็รู้ว่าลูกแม่ไปหา

เป็นแม่มันก็ไม่น่าต้องทำ
กันขนาดนี้เลย เมื่อก่อนก็
เคยเขาก็เคยไปมาหาสู่กัน ค่ะ
ตรงนี้เราไม่ได้ติดใจอะไรเลย ก็ตอน
ก็ไม่ได้ติดใจอะค่ะ
คือแต่เขาก็ทำเกินเหตุ
แล้วค่ะแต่เราก็ถือว่าเราเป็นญาติ
กัน ก็ไม่ติดใจเอาความค่ะ ค่ะ ก็ขอให้
เขามีญาติ
ของเขาน่ะมาเยียวยาของ

เขาก็มาคุยกับเราดีอยู่